คุณต้องใส่นะคุณเป็นคนอย่างนี้คุณต้องโดนจับนะ
ผมบอกให้นะ ผมขอให้คุณถูกจับนะครับเพราะคุณเมื่อกี้คุณ

คุณคุณไม่ใส่แมสคุณเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะ
คุณต้องคุณต้องถูกจับนะฮะ

บางทีก็มันใส่แล้วนะให้มันจบบ้างอีหนุ่ม
นึกออกป่ะมันไม่ต้องไปต่อความยาวสาวความยืด
เดี๋ยวเรื่องข่าวที่เขาจะให้เธอเล่าอะเดี๋ยวเธอเล่า
อะไรอีกอะ คุณก็พูด อืม ข่าวลุงพล

ข่าวลุงพลที่จะให้พี่เล่าน่ะ

ก็ข่าวลุงพลนะฮะก็ล่าสุดนะครับศาลก็

ก็เรียกว่าก็ไม่ได้ผิดความคาดหมายสักเท่าไหร่

เพราะว่าทางทนายตั้มเองก็ได้มีการสู้ในกรณีของลุงพลเอง

แล้วก็เป็นเรื่องราวของการที่จะไปข่มขู่พยานก็ไม่มีนะครับ
แล้วก็ทางศาลท่านเองก็มีเงื่อนไขให้ นะครับ
ก็คือประกันตัวเนี่ยหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทนะครับ
แล้วก็แน่นอนครับว่า ห้ามไปข่มขู่พยานนะครับ

เป็นคนที่มาดูแลลุงพลเอาไว้นะครับ
ถ้าหากว่ามีการบิดพลิ้วนะฮะก็ ถอนประกันเลย กลับมาเหมือนเดิม นี่ซึ่งวันนี้เขามี
เกี่ยวกับเรื่องเอ่อ มีข้อบางข้อใช่ไหม ห้ามไปข่มขู่ห้ามไปแบบว่า ห้ามไป ยุ่งเหยิงกับพยานใช่ อืม ข้ออะไร ใช่ไง ก็เมื่อกี้ที่บอกไปอ่า ก็ที่บอกไปเมื่อกี้นี้เนี่ยนะฮะก็คือเป็นไปเป็นไปตามนั้นนะครับ ก็เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยนะครับวันนี้
ทางฝั่งของแม่ของน้องชมพู่นะครับก็เข้าไป แล้วก็ไปยื่นคัดค้านการประกันตัวนะครับ
สุดท้ายแล้วก็คือแน่นอนครับว่าลุงพลเองก็ได้รับการประกันตัวออกมานะครับ
ก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้ผิดความคาดหมายสักเท่าไหร่
หลังจากนี้ไปนะครับก็แน่นอนครับว่าคงต้องไปต่อสู้กันต่อในชั้นศาลนะครับ
ก็ต้องไปดูที่ศาลชั้นต้น นะครับแล้วก็ต้องมีอุทธรณ์มีดีกาไปกันไปอีกหลายศาลนะครับ
คือสู้กันยาวนะฮะเพราะตำรวจเองก็ยืนยันในพยานหลักฐานของตำรวจ
ลุงพลเองก็ยืนยันในความบริสุทธิ์ของลุงพลเองนะครับก็ต้องไปดูกันต่อไป
ต่อไปลองฟังเสียงแม่สักนิดหนึ่งฮะ ขอให้ศาลเมตตา
พวกเราค่ะ เมื่อเช้าเห็นว่ามีการเดินทางไปที่โกรธของน้องแล้วก็เอาพวงมาลัยไปวางให้น้องด้วยแม่ พูดอะไรกับน้องบ้างครับ ค่ะ ขอกำลังใจให้แม่ด้วยค่ะ ขอให้แม่ทำทุกอย่างให้สำเร็จ
แม่แม่แม่จะขอสารเมตตายังไงบ้างครับอย่างในมุม อ่า
ขอความเมตตาค่ะเพราะว่าเรา กลัวความไม่ปลอดภัยค่ะ
ถ้าเกิดว่าเขาได้ประกันตัวออกมาเพราะพฤติกรรมเขาดูเหมือนว่าจะ

อันนี้เป็นช่วงเช้านะครับเป็นช่วงเช้าที่แม่ให้สัมภาษณ์ไป
ก่อนที่จะมีการเข้าไปที่ศาลนะฮะ
ซึ่งเขาบอกว่าหลังจากที่เดินทางออกมาจากศาลพร้อมกับกลุ่มญาติ
ก็บอกยอมรับว่ารู้สึกกลัวไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตนแล้วก็พยาน
เมื่อทุกอย่างชัดเจนเราก็ต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังมากขึ้นนะครับ

หลังจากนี้เรื่องความปลอดภัยนั้นยอมรับว่าอยากขอให้เจ้าหน้าที่มาดูแลความปลอดภัยให้เขาหน่อย
โดยน้อมรับคำตัดสินของศาลซึ่งจะใช้ชีวิตประจำวันเหมือนเดิม
แต่ต้องระวังมากขึ้นทุกคนต้องการความคุ้มครอง
โดยยืนยันเรื่องจะสู้คดีต่อไปนะครับ
วันนี้แม่เขาบอกว่าแค่สู้เรื่องการค้านประกันตัว

ทั้งนี้ก็มีการแต่งตั้งให้ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งบ้านกกตูมเนี่ยนะฮะ
ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงเนี่ยจังหวัดมุกดาหาร
เป็นผู้กำกับดูแลผู้ต้องหาเพื่อให้ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่สาร

กำหนดโดยเคร่งคัดหากผู้ต้องหาผิดข้อกำหนดเงื่อนไข
จะพิจารณาสั่งเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวนะครับหรือมีคำสั่งตามที่เห็นสมควร
นี่นะฮะก็ว่ากันไปก็เป็นข่าวที่หลายคนติดตามกัน
ครับผมก็แน่นอนนะครับว่า ลุงพลก็ถูกประกันตัวออกไปนะครับ
หลังจากนี้ลุงพลเองก็ต้อง ไปพิสูจน์ตัวเองนะครับ
เพราะว่าแน่นอนว่าผมเชื่อว่าในช่วงสองสามเดือนต่อไปข้างหน้าเนี่ยแหละฮะ
ก็คือ น่าจะมีการขึ้นศาลชั้นต้นกันแล้วนะครับ
น่าจะมีการเตรียมความพร้อมต่างนานานะฮะ
ในวันนั้นเองเนี่ยนะครับทาง ลุงพลเองก็ต้องไปเตรียมตัว
หรือว่าทนายตั้มเองก็ต้องเตรียมตัวต่างนานาเนี่ยนะครับ
เพื่อต้องไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงกันบนชั้นศาลนะครับ
เพราะว่าตำรวจเองเนี่ยก็ มีพยานหลักฐานในมุมของเขานะครับ
อย่างตอนนี้อย่างที่แม่น้องชมพู่เขามีความหวาดกลัวมีความแบบอะไรอย่างนี้
เขาสามารถขอแบบตำรวจหรืออะไรไปดูแลอย่างนี้ได้ไหมคะ

ณวันนี้ตัวลุงพลเองเขาก็ไม่ได้มีพฤติกรรมที่ไปแบบ

เพราะฉะนั้นแม่เองก็ต้องอยู่ในส่วนของแม่ลุงพลเองก็ถูกถูกภาคทัน
คือเรียกว่าเป็นข้อตกลงมีเงื่อนไขไว้อยู่แล้ว
ซึ่งลุงพลก็ไม่น่าอยากจะเข้าคุกอะเอาพูดตรงถูกต้องไหมล่ะ
เพราะถ้าลุงพลลุงพลผิดเงื่อนไขไปข่มขู่เขาลุงพลเข้าคุกทันทีนะ
ก็คือทอดถอนการประกันตัวทันทีเพราะฉะนั้นลุงพลก็ต้องอยู่อย่างสงบ
แล้วก็รอต่อสู้กันไปถูกต้องไหมคุณหนุ่มอย่างนี้
ใช่เพราะว่าจริงแล้วในมุมของชั้นศาลเนี่ยก็
สมมุติว่าต้องไปสู้กันเนี่ยนะฮะสมมุติตำรวจมีหลักฐาน
สมมุติว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยไปให้ศาลดูนะฮะ เอ่อ
สมมุติว่ามีแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ศาลท่านอาจจะรู้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ศาลท่านมองว่า
โอเคศาลท่านเห็นด้วย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศาลท่านอาจจะรู้สึกว่า
เอ๊ะมันใช่หรือเปล่าหรืออาจจะแบบหรืออาจจะไม่ใช่หรืออย่างนี้
คือแน่นอนว่าคือเขาก็มีหลักของเขาอยู่แล้วนะครับว่า
อันนี้คือคือที่เขาพูดพูดกันนะฮะที่ผมได้ยินมาก็คือคือ
ยอมที่จะปล่อยคนร้ายร้อยคนเนี่ยนะฮะให้ออกให้ให้หลุดรอดไป
ดีกว่าจะเอาคนบริสุทธิ์หนึ่งคนเข้าไปอยู่ในคุก

แต่ในมุมกลับกันก็คือเรื่องนี้ยังไงก็ต้องมีการไปต่อสู้บนชั้นศาลแน่นอนนะครับ
เพราะว่าเท่าที่ทราบมาเนี่ย
ข้อมูลเอกสารต่างหลักฐานต่างของตำรวจเอง
เขาลือกันว่ามีเป็นสิบหลัง

ฮะมีเป็นสิบรัง

คือคืออยู่ในช่วงของโควิดด้วย

ผมก็มองว่าว่าในมุมของลุงพลเองก็ก็
ตอนนี้ใครก็ตามแต่คือคือพอไปขึ้นศาลท่านอาจจะแบบ

มันจะเยอะอะมันมีเรื่องของโควิดมีอะไรด้วยต่างนานาอะไรอย่างเงี้เนอะ
เนี่ยครับก็ก็เดี๋ยวก็ไปไปดูกันต่อไปนะครับ
ก็ติดเรื่องของโควิดสำหรับวันนี้กันนะคะ
กระทรวงสาธารณสุขก็มีการรายงานสถานการณ์ในประเทศไทย
ผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มวันนี้ก็ สองพันหกร้อยสามสิบเอ็ด รายค่ะก็แบ่ง
เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ราย
แล้วก็จะมีในเรือนจำค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าราย
ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย
หายป่วยเพิ่ม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ราย
หายป่วยสะสมนะคะรวมแล้วเนี่ยตอนนี้หายป่วยสะสมอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย
อยู่ระหว่างการรักษา ห้าหมื่นหนึ่งร้อยห้า รายค่ะ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม สามสิบเอ็ด ราย
รวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายด้วยกัน
ขณะเดียวกันคุณอนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็เป็นประธานรับมอบวัคซีนแอสตราเซเนกา
จากบริษัทแอสตราเซเนกาประเทศไทยจำกัด เพื่อที่จะมีการนำไปกระจายให้กับ
จังหวัดต่างเตรียมความพร้อมสำหรับการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงกลุ่มแรกนะคะ
ก็คือผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยเจ็ดกลุ่มโรคในวันที่เจ็ดมิถุนายนนี้
โดยในการรับมอบวัคซีนแอสตราเซเนก้าก็เป็นไปตามแผนค่ะ
และหลังจากนี้ก็จะมีการกระจายวัคซีนแอสตราเซเนกาไปทุกจังหวัดเลย อืม
เพื่อที่จะฉีดให้กับพี่น้องประชาชนและเรายังมีวัคซีนอีกหนึ่งยี่ห้อร่วมไปด้วยนะคะ
เพราะว่าประเทศไทยไม่ได้มีเพียงวัคซีนยี่ห้อเดียว
เรามีความพร้อมที่จะรองรับสถานการณ์ให้ดีที่สุด
ยืนยันว่าไม่มีการเลื่อนฉีดวัคซีนแต่อย่างใด

แสดงว่าอันนี้เป็นแอสตราล็อตแรกที่ผลิตในประเทศไทย
ซึ่งก่อนหน้านี้คนที่ไปฉีดแอสต้าเซเนก้า

ใช่เลยค่ะไปที่ทางด้านพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
สักนิดนึงค่ะท่านก็ไปเป็นประธานประชุมคณะกรรมการ
บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบของการระบาดของโควิดสิบเก้า
โดยมีวาระที่น่าสนใจคือการรายงานสถานการณ์เศรษฐกิจล่าสุด
และความคืบหน้ามาตรการด้านเศรษฐกิจที่ดำเนินไปแล้วนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นโครงการเราชนะม๓๓เรารักกัน
รวมถึงมาตรการสนับสนุนให้สินเชื่อผู้ประกอบธุรกิจ
จากนี้ค่ะก็จะมีการพิจารณามาตรการช่วยเหลือ
ผู้ประกอบการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ค่ะ
เพื่อที่จะมีการกระตุ้นการซื้อการลงทุนด้านอสังหาของชาวต่างชาติ
เพราะช่วงที่ผ่านมานี่ชาวต่างชาติไม่ได้เข้ามาถูกไหมคะ
ขณะเดียวกันก็จะมีการปรับปรุงระเบียบ
เพื่ออำนวยความสะดวกในการประกอบธุรกิจ
แล้วก็ดึงดูดการลงทุน
ที่สำคัญจะพิจารณาแผนการเปิดพื้นที่
รับนักท่องเที่ยวต่างชาตินำร่องนี่แหละค่ะ

เขาก็จะมีการพิจารณาเปิดเมืองภูเก็ตนี่แหละค่ะ
เพื่อที่จะรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้เป็นต้นไป
ซึ่งขณะนี้เรียกว่าก็มีการดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ข้อกำหนดก็คืออย่างเช่นว่านักท่องเที่ยวที่มาไม่ต้องกักตัว
หากว่าคุณฉีดวัคซีนมาแล้วครบโดสนะคะก็คือมีการแสดงหลักฐาน

หมายกลุ่มแรกที่จะเดินทางเข้ามาเที่ยวเนี่ยก็คือมีกลุ่มของยุโรปแล้วก็อเมริกาเป็นหลักเลยนะคะ
ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่านักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเนี่ยอยากจะได้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน คนขึ้นไปนะคะ
ส่วนนักท่องเที่ยวในประเทศใกล้เคียงอันนี้ต้องจับตาดูนโยบายของแต่ละประเทศค่ะ
ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็จะมีการประเมินสถานการณ์ในทุกเดือนหลังจากนี้ด้วย
ทีนี้นอกจากภูเก็ตเองยังมีอีกสิบจังหวัดนะคะที่เขาแบบว่าเตรียมที่จะดูภูเก็ตโมเดลก่อน
ก็จะมีจังหวัดสมุยมีสมุยนะคะกระบีพังงาพัทยาเชียงใหม่หัวหินชะอำบุรีรำแล้วก็กรุงเทพมหานคร
ที่กำลังจะเปิดรับนักท่องเที่ยวอย่างที่บอกไปค่ะว่าต้องดูภูเก็ตโมเดลก่อน

พร้อมกันนี้ทางทรทก็จะมีการรายงานแผนการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศ
หลังจากสถานการณ์โควิดสิบเก้าขี้คลายค่ะ
โครงการเที่ยวด้วยกันเฟสสามนะ

นี้มีคนถามว่าถ้าสมมุติเราฉีดวัคซีน
แล้วเกิดเป็นอะไรไปมีเงินเยียวยาจริงไหม
ใช่วันนี้เขาก็จ่ายจริงแล้วนะเขาจ่ายแล้วสี่แสนบาทเยียวยาครอบครัวเนี่ย
สรุปคือเขายังไม่ได้สรุปหรอกว่าตายเพราะวัคซีนฉีดวัคซีนหรือเปล่า
คือวันนี้เขาจ่ายสี่แสนบาทเยียวยาครอบครัวแม้ว่ายังไม่ได้สรุปว่าเสียชีวิตเพราะว่าวัคซีนเนี่ยนะครับ
คือลูกชายผู้เสียชีวิตเนี่ยหลังจากที่เขาฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าไปเนี่ยเขาได้เงินสี่แสนแล้วนะครับ
จากสปสชเนี่ยเพื่อช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วโดยยื่นเรื่องเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม
คณะอนุกรรมการก็พิจารณาวันที่สองมิถุนายนก็คือแป๊บเดียวเองเหมือนกันเนาะ
ที่สี่เขาได้เงินโอนเข้าบัญชีแล้ว
อันนี้เป็นเคสที่ปฐุมธานีเคสแรกที่มีการจ่ายเงินไป
ซึ่งเขาบอกเลยบุตรชายของนายสมชายม่วงวังชาวนนทบุรีอายุห้าสิบปีเนี่ย
ปรากฏว่าเขาเสียชีวิตถ้าใครติดตามของไทยรัฐนิวโชว์เราก็จะมีการนำเสนอเนี่ยว่า
เขาเปิดเผยเลยครับว่าหลังจากกรณีการเสียชีวิตของพ่อเขาเนี่ย
เขาได้ยื่นคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือเบื้องต้น
จากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติคือสปสชเนี่ยนะครับ
แล้วเพราะว่า เขายื่นไปที่สาธารณสุขจังหวัดนะฮะ
ไปที่สาธารณสุขจังหวัดปฐุมธานีเพราะบิดาเนี่ย
เสียชีวิตในพื้นที่ตรงนั้นค่ะแล้วก็วันนี้วันสองวันเขาก็
อนุมัติเงินมาช่วยเหลือสี่แสนบาทเขาก็บอกว่าเออถือว่ารวดเร็ว
มากมากนะครับเขาบอกตอนแรกตนไม่คิดว่าจะได้เงินรับรับเงินการช่วย
เหลือแต่ก็ในที่สุดก็ได้รับการช่วยเหลือแล้วอันนี้ก็คือ
ต่อไปนี้คนที่ฉีดวัคซีนก็เท่ากับจะมีประกันวันนี้จะมีประกันวัคซีน
อันนี้แหละคือประกันวัคซีนแล้วก็ต้องดูดีด้วยว่าประกันที่เรา
ซื้อโควิดบางอันเขาก็เริ่มมีแพ็คเกจแล้วนะเขาเริ่มมีแพ็คเกจถึงการประกันวัคซีนแล้ว
ด้วยเหมือนกันเนาะ แต่ที่ ภูเก็ตเขาฉีดวัคซีนกัน
ก็ไม่มีแค่เนอะก็โอ้ที่ภูเก็ตค่อนข้างฉีดไปเยอะมาก
ตั้งแต่ต้นต้นเลยค่ะ ใช่ก็คือ เขาฉีดก่อนพวกเราอะ
พนักงานที่อยู่ในโรงแรมต่างร้านอาหารคนที่ทำเกี่ยวกับพวกทัวร์
หรืออะไรที่อยู่ที่ภูเก็ตเขาก็แบบเริ่มฉีดวัคซีนไปตั้งแต่
ตัวมาถึงปุ๊บเขาลดวันไหมอะ ตอนนี้คือบอกถ้าฉีดครบโดสแล้วไม่ต้องกักตัวด้วยค่ะ คือบางคนก็บอกว่ามีกระแสว่าเขาจะลดเหลือเจ็ดวันบางคนก็บอกว่าเหลือสิบสี่วันเพราะว่าการกักตัวถ้าสมมติมาเช่าโรงแรมจริงๆอะตอนนี้
ลูกค้าแล้วแสดงว่าลูกค้าที่จะมาเนี่ยก็ต้องเป็นลูกค้าที่มีสตางค์พอสมควรเพราะว่าค่าโรงแรมต่อหัวถ้าสมมุติคุณจะอยู่ทั่วไปก็หลักหมื่นถูกต้องมาสิบสี่วันมันหลักหมื่นอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นคนที่จะมาจริงไม่ต้องไปสเตจคอรันทีน
ไม่ต้องไปอยู่ที่ทางรัฐจัดให้ก็จะไปโรงแรมจัดให้ใช่ไหมอืม

วันสองวันไปดูรถเริ่มรถติดมากขึ้น
คนเริ่มกลับมาใช้ชีวิตปกตินะเอาจริง
แล้วกรุงเทพเรายอดก็ไม่ได้ลดนะ
อืมใช่ ในที่สุดเราต้องอยู่อะ

แต่ก็คือยอดผู้ติดเชื้อยังมีอยู่นึกออกป่ะ
แต่ของเราตอนนี้ของประเทศไทยเราก็เสร็จแล้วไง
ก็คือประเทศไอ้วัคซีนที่เราผลิตเอง
แต่อาจถามว่าจำนวนพอไหมไม่ได้พอก็ไม่ได้พอหรอก
แต่ก็มันมีที่ผลิตแล้วก็รอลุ้นว่า

เพราะฉะนั้นวันที่เจ็ดก็จะมีการฉีดวัคซีนเหมือนเดิม
ค่ะของสถานีกลางบางซื่อเองตอนนี้เขาก็ทดลองระบบกันอยู่
ก็มีแบบว่าเข้าไปเริ่มฉีดกันแล้ว โอเค

จำหลวงปู่องค์ดำได้ไหม

หลวงปู่องค์ดำตอนแรกบอกแก้วไปทุดงทุดงอะไร

ทุดงไปทุดงมานู้นไปโผล่อยู่สุริน

แล้วก่อนตอนคนจะ take a photo หยุดหยุดหยุดหยุดหยุด

ว่าเห็นบอกกว่าจะเข้าไปได้นี่เขาบอกว่าถ้าสมมุติเขาอยู่ไม่ได้

จีวอนสีดงสีดำยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลย
กลายเป็นคลิปครับที่ได้รับการแชร์อย่างมาก

หลังจากผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งได้โพสต์คลิปวีดีโอขนาดมีปากเสียง
กับคนขับรถของนายพุทธเทพสุริยะจักรวาล
หรือถ้าสมมุติเรารู้จักกันก็คือหลวงปู่องค์ดำนี่แหละ
พร้อมข้อความระบุว่าชายชุดดำอ้างตัวเป็นเทพสุริยะที่เป็นข่าว
ที่จริงหายไปยังไม่ทันจะถึงเดือนเลยนะ
บอกไปทุดงอาจจะกลับมาอีกสองสามปีตอนนั้น

พาใครไม่รู้คนดังเนี่ยมาแถวเนี้ย

ถ้าคุยกันดีๆได้ แต่ประเภทแบบมาถือตรงหูตัวคนดัง เดี๋ยวจัดให้

ถ้ามีมารยาทคุยกันรู้เรื่องไม่มีปัญหาหรอก ผมมาคนเดียว
คุณเป็นใครเปิดหน้ามาดิ อะไรนะ เปิดหน้ามาคุณเป็นใคร อ่าเขาบอกแม่พลอยอยู่อีแกตเหรอ ไปก่อนไปก่อน
ดูคลิปไปก่อนนะฮะ คุณชัย

ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเลย นะครับปรากฏว่าเรื่องของเรื่องเนี่ย
ชายชุดดำอ้างตัวเป็นเทพสุริยะที่เป็นข่าวเนี่ย
เขาแอบมาสร้างอาสมนะฮะก่อสร้างตามตามรูปแถวจังหวัดสุรินเนี่ยแหละ
มีบริวารติดตามมีพนักงานรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่ง
เป็นสารถีพามานะครับแล้วก็มาข่มขู่คนในพื้นที่
ก็เลยเป็นคลิปนี้ขึ้นมาฮะอะล่าสุดเราจะต้องตัดภาพไปหาทนายตั้มแล้วมั้งฮะ
ตอนนี้สดมาเลย
ตรงนี้พอไหม มันจะลำบากไหมอะยืนลำบากไหมยืนลำบากไหม ฝั่งนี้ไม่ได้ฝั่งนี้ไม่ได้ แล้วทำไงอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนเลื่อนไปทางขวานะอะเดี๋ยวเลื่อน
ผ่านเนี่ยลุงพลเหยียบไปนะครับ ลุงพลอย่าให้ล้มนะ อ่าโอเคค่ะ
ได้ไหม โบ๊ทได้ไหม ไม่เป็นไรโบ๊ท ระวังเด็ก ข้างหน้าลงหน่อยครับ สอบถามเลยได้ไหมคะว่าตอน

ขอที่เดียวครับที่เดียวครับเดี๋ยวขอที่เดียวครับเดียวเนาะที่เดียวครับที่เดียว ป้าบอกป้าข้างๆดิเอาลงหน่อย มือถือลงหน่อยครับ เอาเอา เอามือถือลงหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะครับทุกคนใจเย็นนะครับพี่พี่ โอเคค่ะทนายตั้มคะวันนี้ การประกันตัวเรียบร้อยแล้วอยากพูดอะไรและลุงพลอยากพูดอะไรกับสังคมคะ อ่าครับ
วันนี้นะครับก็อย่างแรกเลยต้องขอขอบคุณนะครับศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับที่ให้ความเป็นธรรมกับกับลุงพลนะครับ
ก็คือตั้งแต่เช้าที่เรามายื่นเรื่องขอประกันตัว
ก็ทราบว่าทางเจ้าพนักงานตำรวจแล้วก็ทางแม่ของน้องชมพู่มาคัดค้าน
ตอนเที่ยงเนี่ยตอนผมออกไปทานข้าวเจ้าที่ก็โทรมาตามนะครับว่าให้ให้กลับมา
เพราะว่าศาลจะมีการไต่สวน
ปรากฏว่าก็ทางฝ่ายทางทางฝ่ายผู้คัดค้านนะครับเขาก็มีพยานมาทั้งหมดสามปากนะครับ

นะครับแล้วก็พยานที่เป็นผู้ชายคนนึง
แล้วก็อีกคนก็คือเจ้าพนักงานตำรวจ
แม่น้องชมพู่เนี่ยเขาก็ยอมรับนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่แรกเนี่ยก็ไม่ได้สงสัยลุงพลนะครับ
แล้วก็ที่เขียนคำร้องเนี่ยได้รับความแนะนำจากตำรวจ
เขายอมรับในศาลแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่มีการข่มขู่กันมาก่อนเลย
ไม่เคยมีการข่มขู่ทั้งพยานทุกคน
ส่วนเจ้าพนักงานตำรวจนะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นประเด็นมากนะครับ
อย่างแรกเลยเขายอมรับนะครับว่าวันที่สองเนี่ยเราไปมอบตัวที่สตช.
เป็นการมอบตัวนะครับแล้วก็ก่อนหน้าที่ลุงพลเนี่ย จะถูกออกหมายจับ
ตอนที่ทราบเนี่ยคือวันที่สอง
ลุงพลไม่เคยมีพฤติกรรมหลบหนีมาก่อน
นะครับ แสดงว่าการที่เจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยไปขอออกหมายจับ
โดยอ้างเหตุหนึ่งนะครับคือว่าเรายุ่งเหยิงพยานหลักฐานแล้วก็หลบหนีเนี่ย

เดี๋ยวตรงจุดนี้เราน่าจะมีการดำเนินการต่อไป
เพราะว่าการไปยื่นคำร้องต่อสาร
นะครับ ถ้าเกิดเราไปยื่นในเรื่องที่มันไม่เป็นความจริงนะ
อย่างไปบอกว่าลุงพลมีพฤติการหลบหนี
แต่จริงๆแล้วไม่เคยมีนะครับทำให้ศาลเนี่ยหลงผิดนะครับในการ ออกหมายจับได้
เดี๋ยวเราก็ต้องคราวหน้าที่ผมมานะครับ
ผมคงจะมาดำเนินคดีกับตัวตำรวจที่มาขอหมายจับ

ไปครับเพราะว่าได้มีการนัดหมายไว้แล้ว
ไปด้วยนะครับก็ไปคุยกับทางกรรมธิการจริงแล้วมันไม่ใช่มีแค่ประ
เด็นเรื่องออกหมายจับมันมีการจับด้วยนะครับแล้วก็การควบคุมตัวลุงพลที่สตชนะครับเพราะวันนั้นเนี่ยเรายืนยันนะครับ
ว่ามันคือการมอบตัวแต่เจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยนะครับเอากุญแจมือมาล็อกคือมันเป็นตามปวิอาญานะครับว่าถ้าเกิดว่าการการจับกุมเนี่ยมันจะต้องทำเท่าที่จำเป็นนะครับของเราเนี่ย
เราเรายินดีเข้าไปมอบตัวอยู่แล้วนะครับแต่การปฏิบัติของตำรวจเรื่องนี้มีดีกาอยู่นะครับ
เดี๋ยวเราอาจจะต้องดำเนินการต่อไปนะครับ ตำรวจยอมรับว่าขณะนั้นเป็นการมอบตัว
ไม่ใช่การจับแต่ศาลพิจารณาอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ประกันไหม ก็ศาลก็พิจารณาทุกอย่าง
เพราะว่าวันนี้เราไต่สวนเนี่ยคือสามปากตอนแรกผมเนี่ย
อยากจะเอ่อเอาพยานด้วยนะครับแต่ทีนี้ผมขออนุญาตศาลถามค้านพยานทุกปากนะครับ
พอถามค้านเสร็จเนี่ยผมคิดว่ามันพยานหลักฐานเพียงพอแล้วนะครับเราก็ไม่ได้เอาพยานเพิ่ม
ก็ขอให้ลุงพลเนี่ยนะครับได้มีการแถลงต่อสารนะครับว่า
ไม่เคยหลบหนีไปไหนอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ไม่เคยไปยุ่งกับพยานคนไหนนะครับ
ทำไมถึงเพิ่งจะมากลัวกันตอนนี้นะครับก่อนอันนี้ไม่เคยไปไปข่มขู่ใครเลยนะครับ
ก็แถลงให้ศาลเห็นนะครับว่าเรามีที่อยู่เป็นหลักแหล่งด้วย เรียนถามลุงพล
ค่ะวันนี้อยากพูดอะไรกับสังคมคะลุงพล ก็อันดับแรกนะครับผมก็ต้องขอบคุณนะ
ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับที่ให้ความยุติธรรมนะครับ
แล้วก็ นับจากวินาทีนี้นะครับแล้วก็จะ สู้ทุกอย่างตามกระบวนการนะครับ

ครับเพราะว่าผมไม่มีพฤติกรรมหลบหนีอยู่แล้วครับ
เพราะว่าผมไม่ได้มีอะไรที่จะต้องหลบหนี
หากินธรรมดาครับ ข้อสำคัญเรื่องของการเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานอะไรต่างๆ

ทุกอย่างก็คือมันมีการเปิดเผยตลอด
แทบจะเหลือแต่แค่เวลาเดียวที่ผมไม่ได้เปิดเผยคือเวลาที่ผมนอนแค่นั้นเองครับ

ที่ไปให้ข่าวหรือไปที่โซเชียลกับพยานหลักฐานในศาลเนี่ย

วันนี้นะครับพยานทุกปากไม่มีใครยืนยันเลยว่าลุงพลเนี่ยไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานหรือไปข่มขู่นะครับ
แต่ว่ามีการนำเสนอข่าวแล้วก็ขอคำร้องขอออกหมายจับไปแบบนี้นะครับ
ผมถึงบอกทุกคนไงครับว่าให้ดูพยานหลักฐานก่อน
อย่าเพิ่งด่วนตัดสินลุงพลนะครับให้ผมได้ทำหน้าที่ทนายความนะครับ
เอาความจริงออกมาว่าเรื่องราวเนี่ยจริงเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
ตำรวจที่ทางทนายความจะดำเนินคดีกลับนี้จะเป็นใครบ้าง
ที่มุกดาหารเนี่ยก็คือเจ้าพนักงานตำรวจที่เกี่ยวข้องนะครับกับการยื่นคำร้องขอออกหมายจับนะครับ
เพราะผมมองแล้วยื่นคำร้องเนี่ยเป็นคำร้องที่เป็นเท็จนะครับ
ทำให้ศาลหลงเชื่อนะครับว่าลุงพลเนี่ยมีพฤติกรรมหลบหนียุ่งเหยิงพยานหลักฐานนะครับ
วันนี้เขาก็ยอมรับแล้วว่าก่อนที่เขาจะขอยื่นออกหมายจับลุงพลไม่มีพฤติกรรมหลบหนีเลย
แต่มีตอนหลังเขาไปอ้างแบบนี้
แล้วตอนนั้นก็เขาก็บอกอยู่ว่า
ไม่มีใครทราบเรื่องหมายจับจนเข้าไปที่บ้านตอนหกโมงเช้าในวันที่สอง

ก็เอาเบื้องต้นก่อนนะครับ
ที่จะดำเนินคดีที่ตอนที่มีการจับกลุ่มลุงพลเนี่ย
คือเจ้าพนักงานตำรวจที่เซ็นชื่อในบันทึกจับกลุ่ม
เพราะว่าผมมองว่าเรื่องนี้มันเป็นการควบคุมตัวนะครับเกินกว่ากรณีจำเป็น

ซึ่งอยู่ที่มุกดาหารแล้ว
ผู้ที่ลงบันทึกประจำวันในการบันทึกจับกลุ่มคราวนั้น

ใช่ครับเดี๋ยวเราจะไปพิจารณากันแต่เราคิดว่าแนวโน้มนะครับน่าจะมีการดำเนินคดี
เพราะว่าถือว่าเป็นการที่ไม่ปฏิบัติตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
แล้วก็ไปเสนอข่าวว่าเราเป็นการจับกลุ่มอีก
มันเป็นบันทึกจับกลุ่มทั้งที่เราไปมอบตัวถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
เรียนถามลุงพลนะคะตอนนี้ความรู้สึกระหว่างลุงพลกับสิ่งที่มีน้องชมพู่ที่ผ่านมาจนณ
เวลานี้ลุงพลอยู่ดีๆกลายเป็นผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่ ก็ที่ที่

ถ้าน้องชมพู่ดูอยู่ลุงอยากจะบอกอะไรน้องคะ
ให้น้องไปอยู่ในพบที่ดีกว่า
ตั้งผู้ใหญ่บ้านใครจะเป็นคนตั้งใครจะเป็นคนกำกับ เอ่อ
ศาลเป็นคนตั้งแล้วครับวันนี้ศาลศาลตั้งแล้วนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้าน

ผู้ใหญ่ลิขิตเชื้อก้นแข็งหมู่หนึ่งครับ ครับ
คือลุงพลเนี่ยจะต้องไปรายงานตัวนะครับที่ผู้ใหญ่เนี่ยทุกสิบสองวัน
เพราะปกติแล้วเนี่ยจะต้องมารายงานตัวที่ศาลนะครับ
เพราะว่าตำรวจเขาจะฝากขังทุกสิบสองวัน
แต่ว่าตอนนี้มันมีวิกฤตเรื่องโควิดนะครับ
เขาก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวให้ใช้วิธี โทรศัพท์โดยให้เห็นหน้า
อาจจะใช้ไลน์นะครับโปรแกรมไลน์
แล้วก็ให้อยู่กับผู้ใหญ่บ้านด้วยทุกสิบสองวันนะครับ
จนกว่าจะครบผลัดที่พนักงานสอบสวนจะส่งสำนวนอัยการ

คือเรื่องนี้นะครับผมก็เพื่อความสบายใจนะครับ
ถึงแม้ว่าจะมีการไต่สวนแล้วว่าไม่เคยมีการข่มขู่นะครับ
หรือไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานนะแต่ผมก็เสนอสารท่านเองครับว่า
ถ้าเกิดเรื่องนี้ เรายินดีนะครับให้สารตั้งเงื่อนไขได้เลย
ว่าถ้าเกิดว่าเราไปยุ่งกับพยานคนไหนนะครับหลังจากวันนี้นะครับ
ก็ให้ถอนประกันได้เลยอันนี้คือทางเราเป็นคนเสนอไปเองนะครับ
ก็ถ้าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของคนผู้ไทยแล้วก็เราก็ยึดถือวัฒนธรรมตรงนั้นไว้ครับ

ที่ร้องเพลงออกมานึกอะไรอยู่ตอนนั้น ก็ รู้รู้สึกว่า
มันคิดถึงนะครับคิดถึงเรื่องเก่าที่เกิดขึ้น

คิดถึงน้องครับตอนนั้นครับ อีกนิดนึงครับเรื่องเรื่องคุณ
ไม่ไม่เรื่องนั้นไม่สาระเลยครับ

โอ
ลูกรออยู่ที่บ้าน
ขอบคนนี้
กันไปอีกหลาย

นั่นคือเหตุการณ์เมื่อคืนร้องเพลง

เป็นสิทธิ์นะฮะเป็นสิทธิ์ของทางผู้ต้องหา

แล้วก็เป็นปกติทั่วไป เขามีสิทธิ์ของเขาอยู่แล้ว
คือข่าวที่เราดูกันทุกวันนี้ คนไปยิงกัน
คนขับรถชนคนตายคนนู่นเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ประกันตัวกันทุกคน อืม
เพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าไม่มี
ไม่มีไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานไม่มีไปข่มขู่ใครเขาก็
ก็ ก็ให้ประกันเออเขาให้ประกันตัวนะครับ
ก็แต่แน่นะครับในเรื่องนี้เนี่ยมันยังไม่จบเพียงเท่านี้
ถูกไหมครับนี่คือเป็นแค่เริ่มปฐมบท

นะฮะเพราะว่าต้องรอดู
ว่าตำรวจเนี่ยมีหลักฐานอะไร

ที่ถึงได้มีการแจ้งข้อหาพลาก

แจ้งอันนี้ไม่ได้เพราะไม่มีประจักษ์พยานเห็นว่าลุงพลนั้นพลาก

ในเมื่อศพของน้องชมพู่เนี่ย
มันเชื่อมโยงไปถึงหลักฐานบางอย่าง
ซึ่งหลักฐานนั้นมันเชื่อมโยงมาถึงตัวลุงพล

เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือการแจ้งว่าพลาด

ต้องคอยดูว่าตำรวจจะงัดอะไรออกมา

มันอยู่ในสำนวนที่ต้องส่งไปให้ชั้นศาล
เอกสารที่ว่าเป็นสิบลัง

ที่มีการนำเครื่องไม้เครื่องมือที่เรียกว่า

มาใช้ในการตัดสินคดี

หลวงปู่องค์ดำต่อค่ะคนรอ หลวงปู่องค์ดำเหรอ เอาต่อใช่ไหม เมื่อกี้เราตัดภาพไปเอาอีกครั้งนึงก็อย่างที่บอกคลิปเนี่ยแหละฮะมีการแชร์กันเยอะเหลือเกิน เมื่อกี้เล่าอยู่

ลุงพลนี่เยอะมากเลยแต่ผมอะถามว่าเบื่อไหมเบื่อนะมดดำ ไม่คือแต่ผมอะยังมีความยังมีความรู้สึกตื่นเต้นกับคดีนี้อยู่ผมถึงรู้สึกว่า ต้องทำมาแหละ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

ในฐานะสอสอนะฮะโอเคฮะ กำลังนั่งคุยกันอยู่นะแต่บางทีก็อาจจะนำเสนอยาวไปหน่อย

ของลุงพลอะมันก็อาจจะคนรู้สึกโอ้มันอีกนานเหลือเกินนานเหลือเกินเปลี่ยนข่าวอื่นอะไรเงี้ย

ใช่เพราะพรบงบหกห้าเงียบไปเลยใช่ไหม
แต่ขณะเดียวกันดาวสภาหายไปคนหนึ่งในการพรบงบ หกห้า ครั้งเนี้ยนะฮะดาวสภา เพราะเขาบอกนางก็บอกนางเสียใจนั่นแหละถ้าสมมตินางอยู่นางจะโต้แย้ง เกี่ยวกับพรบนี้เหมือนกัน ดาว ติ๊กต็อกหรือดาวสภา ดาวสภานะอืม
ก็คือเอ๋ปารีนาไกรคุป ก็วันนี้เขากลับมาในฐานะไม่ใช่สสแต่เป็นกรรมธิการนะฮะ
เขาบอกเขาก็รู้สึกดีใจมากที่ได้กลับมาทำงานโดยส่วนตัวอยู่สภานางทำงานในรัฐสภาได้สิบหกปีแล้วนะ
อยู่ในวงการการเมืองเนี่ยไม่เคยต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เมื่อหยุดไปก็คิดถึงสภา
เมื่อดูบรรยากาศการอภิปรายพรบงบปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย ตอนนั้นตัวเองก็โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่
รู้สึกอยากจะขออภิปรายบ้าง นางบอกนางอยากจะขออภิปรายบ้างอยากจะขอประท้วงบ้างนางก็ว่าอย่างนั้นนะครับ นั่นไง
เมื่อถูกถามว่าเหมือนขาดสีสันการประท้วงไปเรื่ององคารักษ์พิทักษ์นายกใช่หรือเปล่า
นางปรินาบอกว่าไม่ใช่องครักษ์แต่เป็นสมาชิกรัฐสภาคือปกตินางก็จะออกมาปกป้องเออนายกใคร
ใครนั่นมาปุ๊บนางก็จะปกป้องนายกนั่นแหละนะครับเขาก็บอกว่าแต่เขาไม่ได้เป็นองครักษ์พิทักษ์นายกนะ
แต่เขาเป็นสมาชิกรัฐสภาหากผู้ใดทำผิดข้อบังคับในการประชุมก็จำเป็นต้องประท้วง
นางก็ว่าอย่างนั้นยอมรับว่าคาดหวังที่จะกลับมาเป็นสอสอ
แต่เมื่อเรื่องไปถึงศาลก็มั่นใจในระบบยุติธรรมสำหรับนัดแรกเป็นการนัดว่าจะมีการไต่สวนวันใด
ก็ต้องเตรียมพยานหลักฐานเอกสารต่างนะฮะให้ ได้มีการเพิ่มทีมทนายที่ทางพรรคพลังประชารัฐเป็นผู้จัดการดูแลให้เขาเนี่ย
อย่างไรก็ตามวันนี้เขากลับมาเป็นกรรมธิการนะฮะเขาบอกว่าการทำหน้าที่กรรมธิการครั้งเนี้ย
จะทำหน้าที่อย่างเข้มข้นมากขึ้นในเรื่องการตอบโต้ในส่วนที่ใส่ร้ายรัฐบาล
คือใครใส่ร้ายรัฐบาลนางจะตอบโต้กลับแล้ว เพราะนางเป็นกรรมาธิการ นะต่อไปนี้ใครว่า นั่นไง นั่นไง
กติซึ่งเป็นสอสอมาหลายปีมีเพียงกรรมธิการเดียวที่ไม่ปกตินะฮะมีการใช้อำนาจเกินขอบเขต
ตนก็เรียกร้องคณะกรรมธิการป้องกันการปราบปรามทุจริตประพฤติมิชอบเนี่ย
ในหลายเรื่องแล้วแต่เรื่องทุกอย่างก็ยังเงียบอยู่นี่คือ
โอเคพักสักครู่เผื่อเวลาไว้ให้ช่วงเบรกหน้าหน่อย
คุณบีน้ำทิพย์ออกมาโต้ข่าวมือที่สามแล้วจ้า
เต่าพนมมือ ใช่มีเต่าพนมมือมีเต่าเหยียบโลก
น้ำมัน น้ำมันที่แบบรวมทุกอย่างหรือจะมีทั้งแบบน้ำมันเออเขาเรียกว่าอะไรนะ ใช่
น้ำมันที่เขากินกินกันอะรวมทุกอย่างในในหนึ่งแคปซูลดีนะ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
นางบอกพอแล้วนางอิ่มแล้ว อีบ้า
ไปที่เรื่องนี้กันสักนิดนึงคุณผู้ชมค่ะก็เรียกว่าเป็นที่พูดถึงกันมาสักพักหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ
กับกรณีที่ฮือฮากันไปวันนี้คุณบีเขาออกมาพูดแล้ว คุณบีเขาออกมาว่าไงพี่หนุ่ม
คือจากกรณีนะครับที่ก่อนหน้านี้มันมีประเด็นออกมาเยอะแยะมากมายนะครับ
แล้วก็มีข่าวออกมานะฮะคือพูดถึงในมุมที่ เอ่อเกิดความเสียหายให้กับทั้งสองฝ่ายนะครับ
ล่าสุดนะครับคุณบีน้ำทิพย์ก็ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับบอกว่า
เดือนตุลาคมจริงๆรู้จักครั้งแรกคือเดือนก็คือสิบแปดพฤศจิกายน นะก็คือไปเล่น wakesurf นะครับ
พี่ผู้ชายเห็นก็เลยมาถามว่าจะสั่งได้ยังไง
บีเลยบอกว่าเฮ้ยพี่เดี๋ยวน้องส่งให้ฟรีไปลองกินก่อน
เป็นการพูดคุยกันแบบปกติไม่ได้พิเศษอะไรเลย
มาโดนกล่าวหาเรื่องดีเอ็มไปแสดงความยินดีเรื่องลูก
ขอยืนยันว่าไม่เคย ดี เอ็ม เลยตอนนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่ผู้ชายเขามีลูกอีกคน
เพราะไม่เคยเห็นพี่ผู้ชายเขาโพสต์รูปลูก
และเราก็ไม่ได้คุยกัน วันที่สองเมษายนที่บอกไปหาที่บ้านผู้ชาย
อันที่จริงแล้วบีถ่ายละครอยู่ ไปจริงเนี่ยคือหลังจากวันนั้น
ในเวลากลางวันและมีพ่อแม่ของผู้ชายอยู่ที่บ้าน
ยังสวัสดีทักทายปกติ นี่นะฮะ วันที่สิบเมษายนยังอยู่ที่
กรุงเทพนะคะไปดำน้ำจริงคือวันที่สิบสามและขอโทษนะคะ
มันไม่ได้มีตัวเดียวในโลกซึ่งคนดำน้ำเขาก็รู้ว่ามัน
ซื้อกันได้เรื่องยิงปืนที่หัวหินก็คิดว่ามันไม่ได้เสีย
หายอะไรโตแล้วก็คิดว่าไม่ใช่เรื่องต้องหลบซ่อนๆที่จะต้อง
ก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติเพราะก็มากันสี่คนย้ำว่ามากลางวัน
มีเสื้อตัวเดียวที่ใส่ก็คือเสื้อที่อยู่ตรงเสาบ้าน อ่าเพราะ
เสื้อตัวที่ใส่ไปบีทำน้ำกระชายขาวที่เป็นอะไรของเขาเนี่ย
เดี๋ยวนะผมมองไม่ค่อยเห็นตาผมไม่ค่อยอะหกใส่เสื้อสีขาวของตัวเองนะฮะพี่ผู้
ชายจึงให้ยืมเสื้อคุณผู้ดำอ่านหน่อยดิผมตามองไม่เห็นเลยเนี่ย จริง
ซึ่งผมก็บอกว่าอ้าวหนุ่มบ้ายังไงแล้วเนี่ยนะฮะก็อย่างที่บอกเขา
กินน้ำกระชายขาวที่เป็นตัวเฮอร์พลัสเนี่ยนะครับหกใส่เสื้อสีขาวตัวเอง
เองพี่ผู้ชายจึงยืมเสื้อยืดให้แม่บ้านเอาเสื้อไปซักให้
ส่วนเสื้อแดงสก๊อตเป็นของบีเองค่ะไม่ใช่ของผู้ชายเรื่อง
เดือนกุมภาพันธ์จริงบีจึงมั่นใจว่าเราไม่ได้เป็นหรือทำใน
สิ่งที่โดนกล่าวหาแน่นอนการที่คุณทั้งสองคนเลิกกันจะด้วย
เรื่องอะไรก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องของคุณทั้งสองคนนะไอบีว่าไง
นะครับ อย่าโยนขี้แล้วให้ข่าวที่ไม่เป็นความจริง อย่าเห็น
การเอาคนที่มีชื่อเสียงเข้ามาเกี่ยวข้องจะทำให้กระแสข่าว
นี้มันดังนะคะเรื่องของพวกคุณก็ไปเคลียร์กันเองบีจะไม่
ทนอีกต่อไปอันนี้คือบีน้ำทิพย์เขาว่าอย่างนั้นนะครับคือ
ขณะเดียวกันคุณฟลุ๊กเขาก็ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริง
ระบุบอกว่าวันที่สี่มิถุนายน
ตามที่ปรากฏตามสื่อออนไลน์ต่าง
กรณีคุณปอนอดีตภรรยาผม
ได้ออกมาให้ข่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างผมกับคุณปอน
และมีส่วนพาดพิงถึงคุณบีด้วยนั้น
ผมขอเรียนว่าในเนื้อหามีหลายส่วนที่ไม่เป็นความจริง
และก่อให้เกิดความเสียหายให้แก่ผมและคุณบี

เห็นว่าเป็นเรื่องระหว่างผมกับคุณปอนอดีตภรรยา
ไม่อยากตอบโต้ผ่านสื่อต่าง
เพราะนอกจากจะไม่ก่อให้เกิดประโยชน์กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้ว
ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ทุกฝ่าย
และผมจะหาโอกาสพูดคุยกับคุณปอนด้วยตัวของผมเอง
ในโอกาสนี้ก็ถือโอกาสขอโทษคุณบี
เรื่องของผมกับอดีตภรรยาไปกระทบ
หรือสร้างความเสียหายให้กับคุณบีซึ่งไม่รู้เรื่องราวด้วย
ขอร้องสื่อมวลชนทั้งหลายอย่านำเรื่องนี้ไปขยายผล
เพราะมันจะสร้างความเสียหายให้กับครอบครัว
โดยเฉพาะลูกและบุคคลที่สามอย่างคุณบีด้วยครับ
นั่นแหละนะฮะนี่ก็คือจะเป็นข่าวทั้งหมด
จากทางคุณบีก็ออกมาแล้วฟุ๊กก็ออกมาแล้ว
ก็คือตอนนี้คือถือว่าออกมาพูดใน ทุกมุม ทุกคนแล้ว ในทุกมุม
ทุกมุมก็คือในมุมของทางอดีตภรรยา
คุณบีนะคุณฟลุ๊กก็ออกมาพูดหมดแล้ว
ถูกไหมครับก็เดี๋ยวลองไปติดตามตอนต่อไปว่าจะว่ายังไง
ไปที่เรื่องนี้จริงหรือมั่วสำหรับนางเอกคนดังค่ะ
จ่อจะกลับไปช่องเจ็ดหลังจากเป็นนักแสดงอิสระแล้วไม่ปัง

หลังจากที่ผู้บริหารช่องเจ็ดนั้นไฟเขียวให้นักแสดงเก่าเก่าเนี่ย
กลับมาเล่นละครได้ที่เราเคยมีการนำเสนอไป
ล่าสุดมีข่าวแว่วมาว่าน้องปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์
น่าจะเป็นอีกคนที่จะได้กลับมาร่วมงานกับทางช่องเจ็ดค่ะ
โดยให้เหตุผลว่าอยากลองทำอะไรใหม่ที่หลากหลายมากขึ้น
แล้วก็ปัจจุบันยังไม่รับละครเรื่องใหม่แต่อย่างใดนะคะ
ก็รอดูว่านางจะได้ไปช่องไปยังไงนะเขาก็มีข่าว
หรือเขาจะกลับไปช่วยแฟนเขาหรือเปล่า

อืมเขาว่ากันไปก็ไม่รู้เขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีชื่อปุ๊ก
น้องเขาอาจจะกลับไปช่วยแฟนเขาก็ได้แม่

แบบอาจจะไม่เป็นนักแสดงก็อาจจะไปช่วยในเรื่องของ
เขามีประสบการณ์ถูกไหมในกองละครอย่างเงี้ย ใช่ก็ถือว่าเขาเป็นนักแสดงมาก่อนอยู่แล้ว อืม เนาะ

ไปนู่นวรนุษย์กบสุวนันทุกคนไปเล่นละครหมดเลย

ออกเสียงว่าอะไรนะคุณแม่ อะไรเซียสนะ อะไรนะ

ไหมเสีย เหรอ เสียบ้าเลย ไม่หนูพยายาม

แต่คุณสวยมากนะ ผิว

ตื่นแล้วตอนนี้ตื่นเต็มตัวแล้วนะวันศุกร์ด้วย
มีเรื่องมาให้ขาเมาส์ได้ติดตามกันอีกแล้ว

หอมมากนะ นี่จริงหอมไหมล่ะ ขายของด้วย
เอาอีหนุ่มอันนี้ฉันซื้อโฆษณาพูดได้เธอนะ

ล่าสุดวงในเมาส์มาว่าคู่รักที่ดูหวานกันนี้
ตอนนี้เนี่ยหวานเกินหน้าเกินตา
เขาว่ากันว่าเป็นคู่รักลวงโลกนะ
อุ๊บแรงมากแม่ นะมันยังไงรักโปรโมทนี้
แอปแอร์คบกันจะได้มีงานคู่
เพราะทำอะไรก็ดูเป็นคอนเทนต์ไปหมด

จะให้พูดว่าอิจฉาเหรอไม่นะ
อันนี้อันนี้มันไกลไปนะมันห่างไปเนอะมันมัน

เขาก็โยนมาให้แม่อ่านดู

วันแต่งวันวันโก่งวันเกิดน่ะ

ไปเบรกเถอะวันศุกร์แล้ว หรอ ไม่เบรกแล้วจบแล้วกลับบ้านแล้ว ไม่ไม่ไม่ firm เหรอเป็นแฟนกันจริง ก็ฉันเห็นเขาก็โอเคกันน่ะ เขาก็อยู่ตอนที่เขา
มาที่ช่องเขาเห็นก็โอเค เออแต่เขาก็น่ารักนะ แต่เขาบอกโอ้โหแต่จุดผู้จุดเพวัน

ก็นี่เห็นหวานเกินไปเขาอาจจะเอ๊ะปกปิดอะไรหรือเปล่า

แต่วันนี้เดี๋ยวตำรวจเขาจะเจรจาคืนให้

คุณพูดถึงหนวดผมก็ไว้เป็นบังยี

กันวันจันทร์ครับสวัสดีครับ